เรื่องนี้มีการจับจ้องกันทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ
คุณผู้ชมครับในวันนี้คณะผู้แทนจากสภาพยุโรปมีการแถลงข่าวนะครับ
เนื่องจากว่าเดินทางมาเยือนไทยครั้งแรก
หลังมีการรัฐประหารเกิดขึ้นเมื่อสองปีก่อน
พร้อมทั้งมีการยืนยันนะครับว่าการเมืองของไทย
รวมทั้งเรื่องของสิทธิมนุษยชนเป็นตัวแปรสำคัญ
ในการพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสภาพยุโรปครับ
ประธานคณะกรรมธิการรัฐสภายุโรป
ความสัมพันธ์กับประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอาเซียน
แถลงข่าวเมื่อเย็นที่ผ่านมาโดยย้ำนะครับว่า
ลงประชามติและกระบวนการสู่ประชาธิปไตยของไทย
นั้นจำเป็นต้องเป็นไปอย่างมีส่วนร่วม
และเปิดกว้างให้ทุกฝ่ายสามารถอภิปรายได้
ขณะเดียวกันก็ยังให้ความสำคัญกับประเด็นสิทธิมนุษยชน
ประเด็นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
ปัญหาแรงงานประเด็นผู้ลีภัย

ดรเลงเก้นยังระบุด้วยว่าสถานการณ์ทางการเมือง
โดยเฉพาะเรื่องของการรัฐประหารในประเทศไทยครั้งนี้
แตกต่างจากการรัฐประหารครั้งก่อน
พร้อมกับย้ำว่าการกลับคืนสู่ประชาธิปไตย

จะมีผลต่อการพิจารณาความสัมพันธวิภาคี
ระหว่างไทยและสภาพยุโรปด้วยครับ
Made it clear that a return to democrat, democratic structure and free and fair elections constitute important conditions for the future development of bilateral relations between the European Union and Thailand. ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวถึงการเข้าพบนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์
ตนายกรัฐมนตรีของคณะผู้แทนรัฐสภายุโรป

เพราะเชื่อว่านางสาวยิ่งลักษณ์จะให้ข้อมูลตามความเป็นจริง
พร้อมกับย้ำว่านางสาวยิ่งลักษณ์นั้นต้องรู้ดีถึงภาพรวม
ของสถานการณ์ในประเทศไทยว่าเป็นอย่างไร
และที่ผ่านมาคอสชก็เข้าใจ
ในการเข้ามาแก้ปัญหาความขัดแย้งของบ้านเมืองอย่างจริงใจ

คณะกรรมการด้านเศรษฐกิจภักดิ์ประชาธิปัตย

ถึงการเข้าพบหัวหน้าพักประชาธิปัตย
ของคณะผู้แทนรัฐสภายุโรปเมื่อวานนี้ว่า
ทางคณะผู้แทนไม่ได้แสดงความกังวล

โดยมีการสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์การเมือง
ร่างรัฐธรรมนูลและอนาคตหลังการทำประชามติ
ขณะที่พักประชาธิปัตย์ได้แสดงความกังวล
ของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในอดีต
ที่ไม่ได้มีท่าทีใดกับกรณีดังกล่าว
ด้านนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ก็กล่าวว่าคณะผู้แทนรัฐสภายุโรปนั้น
เป็นห่วงเรื่องของสิทธิมนุษยชน

และพร้อมให้ความร่วมมือกับไทยทุกอย่าง
ในเรื่องของการเมืองฐานะที่เป็นมิตรประเทศ
โดยคณะผู้แทนก็หวังว่าการออกเสียงประชามติครั้งนี้

และประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่ครับ